ดูเหตุการณ์บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ
และล่าสุดที่ชะอำทะเลาะกันถึงขั้นจะต้องเอาปืนมายิงกันเลยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเพื่อนบ้านของเขาเนี่ยโอ้โหอาการหนักมาก
ว่าอาการหนักคือไม่ยอมหลับยอมนอนตอนกลางคืนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะหนักถึงขั้นปีนขึ้นไปบนหลังคา
แล้วหลังคามันต่อกันมาเป็นห้องเช่าแบบนี้
เวลาปีนขึ้นไปมันได้ยินหมดนะคะไม่รู้ขึ้นไปทำอะไรเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ตำรวจสภ.เมืองชะอำรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงค่ะ
ที่ห้องเช่าบนถนนหนองเหียงหลังประปาชะอำนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นลานจอดรถหน้าห้องเช่าไปเจอกองเลือดขนาดใหญ่ค่ะ
ส่วนคนเจ็บญาตินำส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ทราบชื่อนายธวัชชัยกะชินรำอายุสิบหกปี
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดที่ขมับซ้ายทะลุขวาอาการสาหัสค่ะ
หลังเกิดเหตุหลบหนีไปตรวจสอบในห้องเช่าผู้ก่อเหตุพบปืนด้วยนะคะ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้ก่อเหตุเช่าห้องพักสี่เดือนละ
ย้ายเข้ามาอยู่ห้องติดกัน สามถึงสี่ วันก่อนค่ะได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเพราะว่านายธวัชชัยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
มักจะส่งเสียงดังกลางคืนไม่หลับไม่นอนปีนขึ้นหลังคาห้องเช่า
ต่อมามือยิงค่ะแจ้งเจ้าของห้องเช่าให้มาห้ามมาปราม
แต่นายธวัชชัยไม่พอใจถมน้ำลายใส่แสดงท่าทียั่วยุด้วย
กระทั่งฟางเส้นสุดท้ายเมื่อวานนี้ค่ะคนถูกยิงนั่งอยู่ท้ายรถกระบะ
อยู่หน้าห้องนั่นแหละหลังจากนั้นเกิดมีปากเสียงกับมือยิง
รุนแรงเลยทีนี้มือยิงเดินเข้าไปในห้องพักค่ะ
หยิบปืนที่ตัวเองมีออกมาออกมาจ่อยิง หลังจากนั้นหลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจกำลังติดตามนายวีรพัฒน์มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต่อไปอยู่ข้างห้องกันถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยนะ
ว่าห้องเราติดกับคนอื่นเพราะฉะนั้นอย่าทำเสียงดังนะคะ